ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิด สิบเก้า ทำนิวไฮอีกแล้ว
เมื่อวานเพิ่งรายงานไปว่าคือลดลงจากวันก่อนไปสักสองสาม ร้อยนิด นึง หนึ่งพัน นิดเดียว นิดเดียว
ปรากฏว่าคราวนี้มาใหม่ นิวไฮ ทะลุ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนไปแล้วนะคะ
นครราชศรีมาเองตอนนี้ก็ยังคงวิกฤตยอดผู้ป่วยพุ่งสูงถึง สามร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
คณะแพทย์บอกว่าหวั่นจริงกลัวระบบสาธารณสุขจะไม่ไหว
แล้วมันจะเหมือนกับเขื่อนแตกอะค่ะนายแพทย์เจตบุญยวงวิโรจน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการ
ภารกิจด้านอำนวยการของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะคะ
พูดถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของพื้นที่ของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เนี่ยค่ะ
เมื่อวานนี้พบผู้ป่วยรายใหม่มากถึง สองร้อยเก้าสิบสอง ราย
ซึ่งคาดว่าจะมียอดผู้ป่วยเพิ่มต่อเนื่องแล้วก็ส่งผลกระทบต่อเตียงในการรองรับผู้ป่วยค่ะ
ในพื้นที่นี้เนี่ยผู้ป่วยรายใหม่มีจำนวนมากเป็นผู้ป่วยจากพื้นที่เสี่ยงสูงที่ร้องขอกลับมารักษาตัวกันที่ภูมิลำเนา
เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์เตียงต้องใช้คำว่าตึงตัวและกำลังจะล้นเหมือนเขื่อนเก็บน้ำค่ะ
ถ้ายังมีคนป่วยหรือน้ำไหลเข้าเขื่อนต่อเนื่องจนล้นนะคะเขื่อนเก็บกักน้ำไม่ไหวมันก็เขื่อนพังอะค่ะ
ก็เหมือนกับความสามารถในการรองรับผู้ป่วยของจังหวัดถ้าผู้ป่วยทะลักไม่หยุด
ในที่สุดระบบสาธารณสุขไม่ไหวไม่สามารถดูแลผู้ป่วยใหม่ได้ก็เหมือนกับเขื่อนแตกนะคะ
อย่างที่บอกไปตอนนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหารือ
แล้วก็พยายามบูรณาการโรงพยาบาลเพื่อแก้ไขปัญหาเตียงที่เริ่มล้นค่ะ
โดยการขอให้โรงพยาบาลขนาดใหญ่รองรับผู้ป่วยเคสสีแดง

รองรับผู้ป่วยสีเขียว ก็จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระโรงพยาบาลใหญ่ๆได้นะคะ แล้วก็เป็นการระบายผู้ป่วยสีเขียวออกไปพักรักษาตัวได้อย่างมาก ทำให้มีเตียงรองรับผู้ป่วยที่เป็นเคสสีแดงและสีเหลืองในโรงพยาบาลหลักได้มากขึ้นค่ะ สำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ล่าสุดของจังหวัดนครราชสีมาวันนี้ก็
ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า รายงานตัวเลขล่าสุดประจำวันอาทิตย์ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบห้า รายค่ะ
ติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบสี่ ราย ติดเชื้อจากเรือนจำ หกร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมแล้วจนถึงวันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสอง รายใกล้ ห้าแสน นะคะ
วันนี้ยังมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ราย เสียชีวิตสะสม สี่พันห้าสิบเก้า ศพ
หายป่วยกลับบ้าน หกพันเก้าร้อยสี่ ราย คือเสียชีวิตเนี่ย
หลักร้อยกว่าร้อยกว่าเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ